สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่

ให้เยอะ ว้าย ดัดจริตที่เดียว เชียว เอาไลน์กันมาเลย พูด ตามพี่ไง

สามารถที่จะแบบว่าดูกันได้ทั่วโลกเลยทีเดียว
แล้วก็รีรันหลังเที่ยงคืนนะคุณผู้ชมค่ะ

ฮะกดปั๊บกดอะไร ถูกต้อง ไทยรัฐ
คำว่าไทยรัฐไปได้เลยนะคะ เรื่องดีๆเรื่องแรกเลยครับพี่มา
นี่ค่ะก็เป็นเรื่องเล่าในหลวงตอนทำไมเดินเร็วอืม
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เวลาที่ท่านเสด็จในถิ่นธุรกันดาลหรือว่าตามชนบททั่วไป
ข้าราชบริพารแล้วก็ข้าราชการที่ต้องตามเสด็จ
มักจะเดินตามพระองค์ท่านไม่ค่อยจะทัน
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นภาพชินตาของพวกเราชาวไทยนะคะ
ที่มักจะเห็นพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินลุยน้ำตามห้วยนองครองบึงต่าง
บางทีก็เสด็จไปตามพื้นที่แตกระแหง
ดูเหมือนพระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยตลอด
พระชนชีพเมื่อเปรียบเทียบกับพระมหากษัตริย์ในแผ่นดินอื่น
ครั้งหนึ่งผู้รับใช้ใกล้เบื้องพระยุคลบาทคนหนึ่ง
ก็ได้เอ่ยถามพระองค์ท่านทำไมต้องเดินเร็ว
พระองค์ท่านทรงมีพระราชดำรัฐตอบว่า
ที่เราต้องเดินเร็วต้องไปเร็ว
เพราะว่าความทุกข์ยากของประชาชนไม่เคยรอใคร
ดูสิเห็นไหม เห็นพระองค์ท่านสิ
เราก็จะเห็นภาพนี้ตลอดเวลาเลยที่ทรงงาน
ไปในที่ต่างที่ธุรกันดาล
อย่างที่เราเองเรายังไม่เคยจะไปเลยเนอะ

พวกพระองค์ท่านนี่แบบ โอ้ยที่สุด ทำทุกอย่างจริง
สุดๆอะนะฮะ หาที่สุดไม่ได้แล้ว
โอเคนะครับมาถึงเรื่องราวของสาวธอมบ้างนะฮะ
ที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งกันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ก็เรียกว่าเป็นการนำเสนอข่าว
เป็นวันที่สามต่อเนื่องกันแล้วนะครับ

ได้มีการทำแผนประกอบการรับสภาพนะครับ
คดีฆ่าโบกปูนหญิงธอมเนี่ยนะฮะ

ก็ได้มีการยอมรับว่าตัวเอง
มีคนขับรถกระบะนิสันรุ่นนาวาร่าสีดำนะฮะ

ทวุเท่าสฤษีเนี่ยนะครับ

รวมถึงผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอีกสองคนนะครับ
คือร้อยโทชัยยุทธ์นะครับ
และจ่าสิบเอกพานุเมฆนะครับ

โดยเวียนเปลี่ยนมาดูถึงสองรอบ

ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงนะครับที่พัก

เพื่อสตาร์ทรถจักรยานยนต์แล้วก็จะออกจากตัวอาคาร
เพื่อมุ่งหน้าไปร้องเพลงต่อที่ร้านอาหารได้เพียงสามสิบเมตร
นายนิวัฒน์เองนะครับได้มีการขับรถเข้าไปปาดหน้าจนรถล้มลงนะฮะ
ก่อนที่ผู้ต้องหาสามคนจะกรูจากรถลงมานะครับ
เพื่อที่จะมาบอกเหยื่อว่าตัวเองเป็นตำรวจ
นายภูมิทัศน์นะครับก็ทำหน้าที่นะฮะยกรถนะครับจักรยานยนต์ของเหยื่อ
คือของน้องหญิงที่ล้มลงไปเนี่ยเอาขึ้นไปจอดเข็นไว้บนข้างทางนะครับ
ส่วนร้อยโทชัยยุทธ์นะฮะแล้วก็จ่าสิบเอกพนุเมฆเนี่ยนะฮะ
ก็ช่วยกันอุ้มร่างนะครับของนางสาวสุภักษร

จากนั้นเนี่ยนะฮะร้อยโทชัยยุทธ์นะครับ
ก็ได้มีการขึ้นรถตามไปนั่งประกบเหยื่อซ้ายขวา
กดศีรษะให้ต่ำลงตลอดเวลา
หลังจากนั้นนะฮะนายนิวัฒน์ก็ขับรถพาเหยื่อไป
ไปพบกับนายสามารถแสงสิน

อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี

นะครับต่างให้การอ้างว่านะครับ

แล้วก็ได้ถอนตัวเองออกจากบ้านหลังนั้นไป

ปล่อยให้นายสามารถร้อยโทชัยยุทธ์

ขังเหยื่อเอาไว้ที่บ้านหลังดังกล่าว

จากนั้นค่อยมารู้ภายหลังว่า
ทั้งชัยยุทธนะฮะแล้วก็พนุเมฆเนี่ยนะครับได้มีการนะฮะนำเหยื่อออกจากบ้านพักในวันรุ่งขึ้นวันที่ สิบสี่
เพื่อพามุ่งหน้าไปฆ่าทิ้งนะฮะแล้วก็ฝังอำพลางคดีในพื้นที่ที่นายสามารถจัดเตรียมเอาไว้
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจเองก็ยังไม่เชื่อนะครับคำให้การของนายนิวัฒน์นะครับแล้วก็นายภูริทัศน์แต่อย่างใด
ต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ก่อนว่าจริงหรือเปล่าหรือว่าได้มีการล่วงละเมิดทางเพศจริงหรือเปล่านะครับ
แต่ว่า ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ก็รู้สึกว่าทางนางสมคิดพงศวัสดิ์
ซึ่งเป็นภรรยาหลวงนะครับ ของพันตำรวจโทพันโทษนะฮะพันตำรวจเอกอำนวยนะครับได้ยื่นคำร้องนะฮะพร้อมหลักทรัพย์เนี่ย
เป็นโฉนดที่ดินเนี่ยหนึ่งไร่หนึ่งงานแปดสิบเอ็ดตารางวาราคาประมาณประมาณเกือบเกือบสองล้านคุณผู้ชมครับ
เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่ยังไงทางศาลเองก็ได้พิเคราะห์ดูแล้ว
เห็นว่าคดีความนี้เป็นคดีความผิดร้ายแรงนะครับทั้งพนักงานสอบสวนแล้วก็ได้มีการคัดค้านประกันด้วย
หากปล่อยชั่วคราวเกรงว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะหลบหนีได้นะครับหรืออาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็มีการยกคำร้องออกไปนะครับ
หลังจากนั้นก็ได้มีการสอบปากคำนะครับนางสาวกนิกาหรือว่าคุณดาวซึ่งเป็นแฟนของคุณหญิง

คุณดาวเนี่ยนะฮะก็ให้การนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยมีความสัมพันธ์กับพันตำรวจเอกอำนวยจริง
มีมาแล้วกว่าสามปีนะฮะในฐานะภรรยาน้อย
แต่นานเข้าจะพบกันสักครั้งหนึ่ง
เพราะตนเองเนี่ยนะฮะก็ต้องยอมรับนะครับว่าก็เหมือนกับมีมาคบหากับทางสาวธอมด้วย
แต่ตนเองก็ได้มีการบอกว่ามีส่วนรู้เห็นกับการก่อเหตุในครั้งนี้จริง
เนื่องจากความหึงหวงแล้วก็ปัญหาหนี้สินการพนันที่ผู้เสียชีวิตเอง

ซึ่งก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันนะครับได้ทำทีเป็นทะเลาะกับทางผู้เสียชีวิต
ก็คือน้องหญิงแล้วก็คว่างโทรศัพท์ของน้องหญิงทิ้ง
โดยวันเกิดเหตุนะครับได้สร้างสถานการณ์เพื่อให้ผู้ตายเนี่ยออกไปพบตัวเองที่บ้านพักหรือโทษนะฮะที่ห้องพัก
คือมีมีส่วนรู้เห็นทุกอย่าง
วางแผนให้เขาออกไป ก็ นะ

แต่ ว่ายังไง ขอให้จับคนร้ายอีกสาม คนให้ได้นะฮะ มีหลักฐานกันต่อไปอืม
ที่ทางในนิวัฒน์กับในภูมิทัศน์เขายืนยันว่า
คนที่ลงมือเนี่ยคือนายสามารถกับร้อยโทชัยยุทธ์
แล้วก็จ่าสิบเอกพานุเมฆด้วยนะครับ
ส่วนทางผู้กำกับสภ.บ้านโป่งนะฮะก็
ตอนนี้ก็ต้องอยู่ในเรือนจำไปก่อน
มาดูสถานการณ์น้ำท่วมใต้กันต่อดีกว่าค่ะ
ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ช่วงนี้ต้องบอกว่าน้ำก็เริ่มที่จะลดลงแล้ว

แล้วก็ป้องกันโรคระบาดที่จังหวัดพัทธลุงเองเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ระดับน้ำก็เริ่มลดลงในพื้นที่อำเภอควนขนุน
อำเภอเมืองพัทธลุงอำเภอเขาชัยสนอำเภอบางแก้ว

ต้องบอกว่าตอนนี้เขาก็เน้นย้ำให้กับชาวบ้าน
เพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของโรคที่มากับน้ำ

อันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าน้ำท่วมนานนะคะ
ส่วนที่โรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้

ขณะนี้บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลก็แห้งแล้วนะคะ
แต่ว่าภายในอาคารผู้ป่วยแล้วก็ผู้ป่วยนอก

คาดว่าจะต้องใช้เวลากู้ระบบต่างประมาณ สอง สัปดาห์ค่ะ

อีกเรื่องที่น่าเป็นห่วงอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาบอกเลยนะคะ
ว่าในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มกราคมนี้
ภาคใต้จะเกิดลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ปกคลุมตั้งแต่จังหวัดชุมพรถึงจังหวัดนราธิวาส
ส่งผลให้เกิดฝนตกหนัก แล้วก็ปริมาณฝนที่ตกสะสมอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พังงา ตรัง พัทลุง สงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาส
ปริมาณน้ำฝนตกเฉลี่ยสะสม สามสิบถึงเก้าสิบ มิลลิเมตรนะคะ

ก็ควรจะต้องเร่งระบายน้ำท่วมขังหลายพื้นที่
เพราะว่าปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาสมทบกับน้ำที่มีอยู่แล้ว
อาจจะทำให้ท่วมหนักขึ้นมาได้อีก
ในส่วนของภาคตะวันออกกับภาคเหนือนะคะ
ในช่วงวันพรุ่งนี้ถึงวันที่ สิบแปด มกราคม
ก็จะมีอากาศเย็นลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส
ก็ส่งผลให้ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก
รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

แต่ก็อาจจะมีฝนเกิดขึ้นในระยะนี้บ้างบางพื้นที่ด้วย
นะคะ อืม

ช่วงหน้าหลอนมากนะฮะเขาบอกว่า
คนเนี่ยนะครับไปเห็นว่า
มีคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถตู้พลิกคว่ำแล้วก็ไฟไหม้นะฮะ
มายืนโบกยืนโบกรถอยู่
เขาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวกลับมาครับ
โอเคมาเรื่องหลอนกันบ้าง

นะฮะ รถ ตู้ นะครับ ในช่วงปีใหม่ที่ผ่าน มา
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตยี่สิบห้าศพนะครับ

แล้วก็รวมถึงครอบครัวของเหยื่อรถตู้มรณะ ยี่สิบห้า ศพ

ด้านชาวบ้านเผยนะครับว่ามีวิญญาณเนี่ยมายืนโบกมือ

จากโศกนาฏกรรมนะครับครั้งใหญ่เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ
สำหรับเหตุการณ์รถตู้โดยสารชนรถกระบะ
ที่บริเวณทางหลวงหมายเลขสามสี่สี่บ้านบึงชนบุรีแกลงระยองนะฮะ
บริเวณนะฮะตำบลหนองอิรุณนะฮะอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เมื่อวันที่สองมกราคมที่ผ่านมานะครับ
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดยี่สิบห้าคน
ตามที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้น
แต่ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้นะฮะนายพิเนธเลิศเข็มทัศน์นะครับ

เป็นประธานจัดพิธีทำบุญแล้วก็พิธีเชิญดวงวิญญาณ
เหยื่อรถตู้ ยี่สิบห้า ศพให้ไปสู่สุขติ
โดยมีครอบครัวของเหยื่อบางส่วนรวมถึงชาวบ้านนะครับ
เดินทางเข้าร่วมงานจำนวนมากนะครับ
โดยภายในงานได้มีการตั้งเต็นต์
เพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ทั้งนี้นายพิเนธนะครับเปิดเผยนะครับว่างานพิธีวันนี้

โดยได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านตะบนหนองอิรุณ
เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตทั้งหมด
หลังจากที่ชาวบ้านบริเวณนั้นเนี่ยนะครับ
เกิดเหตุนะฮะพบเห็นว่ามีคน
มายืนโบกรถอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็เหมือนกับมาโบกมือขอความช่วยเหลือ

หลายครั้งมากนะครับที่ ที่ที่ เจอแบบนี้นะฮะ อ๋อเห็นหลาย รอบ
ทางด้านนางรุ่งที่วาหารเสมอ
ญาติของผู้เสียชีวิตนะครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่า

เพื่อต้องการจะมาเชิญวิญญาณของลูกสาวให้กลับบ้าน
แม้ว่าตอนนี้นะครับจะยังทำใจไม่ได้ก็ตาม
และในส่วนของเงินที่ได้รับจากประกันภัยรถยนต์
เบื้องต้นบริษัทอคเนจ่ายมาให้แล้ว สามแสน บาท
เฉพาะในส่วนของลูกสาวเท่านั้นนะฮะแต่ว่าของสามีเนี่ยไม่ได้รับ
เพราะว่าตัวเธอเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนด้วย

ไม่คุ้มค่ากับชีวิตลูกสาวของแกที่เสียไปหรอก
อืม ถึงไม่ได้จดทะเบียน อืม ลำอืม

ก็เป็นเรื่องของของข้อกฎหมายของเขานะ

มาดูนี่ดีกว่าอากาศทางเหนือของเราบ้าง
เขาบอกว่าอย่าเยือกมากเลย สี่จุดแปด องศา

แล้วก็จุดชมวิวกิวแม่ปาน
ก็บอกว่าภายในอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่
ต้องบอกว่าในช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำลงนะฮะวัดได้เนี่ย
ต่ำสุดคือ สี่จุดแปด องศาเซลเซียส
สภาพอากาศเปิดมีทะเลหมอกแล้วก็มีเหมือยขาบ
อย่างที่เราเห็นอยู่นะ ตอนนี้นะน้ำค้างน้ำค้างแข็งอย่างนี้แหละค่ะ อืม
ซึ่งอยู่ในจุดบริเวณชมวิวที่กิวแม่ปานนะฮะ
คือตรงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสี่ ค่ะ
เป็นเกร็ดน้ำแข็งสีขาวเป็นประกายนะฮะ
เกาะอยู่ตามยอดย่าใบไม้แล้วก็ขอนไม้อย่างสวยงาม
สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวที่ได้ไปพบเห็นกันเลยทีเดียวนะคะ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ย

เพราะว่าสภาพอากาศได้รับความชื้นจากฝน

ถือว่าเป็นเหมือยขับแรกของปีหกสิบกันเลยทีเดียวนะคะ
ในขณะที่แสงแรกของวันนะมีคู่รักถือโอกาสขึ้นไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันด้วย
แล้วก็แสงสีส้มบนยอดดอยนี่นะคะ

ก็ยังมีดอกนางพญาเสือโครง

นะแบบสะพรึงไปหมดเลยทีเดียว
สวยงามมากมายเลยอย่างกับสักกุระ
ด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานว่า
ภาคเหนืออากาศเย็นแล้วก็อุณหภูมิจะลดลง สามถึงหก องศาเซลเซียสนะคะ
โดยมีฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิศนุโลกและก็เพชรบูรณ์
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
ซึ่งก็ต้องบอกว่าอุณหภูมิจะสูงอีกที
ก็คือช่วงของประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอย

อยู่ประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ

ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะว่าความกดอากาศสูงกำลังปานกลาง
ก็จะมาจากประเทศจีนแล้วก็แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย
ตอนบนก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนี้ยิ่งเย็นลงไปอีก

อุณหภูมิก็จะลดลงอยู่ที่ประมาณสัก สามถึงหก องศา
ตายฉันอยากจะดึงลงมาอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมคะ

มกรากุมภาก็ดอกพญาเสือโครงเริ่มบาน

ส่งมาแล้วบอกว่าตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วอากาศเริ่มเย็น

สวัสดีแองจี้ด้วยสวัสดีพวกเราด้วย
สวัสดีค่ะ นี่ไงนี่ไง

พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้รอเจอแองจี้นะคะ
พรุ่งนี้วันเด็ก พรุ่งนี้ไปไหนคะแองจี้วันเด็ก
พรุ่งนี้วันเด็กก็ส่วนมากชอบไปเต้นค่ะเอา
เต้นเดี๋ยวไปเต้นหมายถึงคุณจะเป็นเด็กหรือว่าอะไรคะ

แล้วก็แบบไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือสถานที่ของรัฐ

เปิดตัวโฟโตเปียค่ะดินแดนมหัศจรรย์แห่งจินตนาการ
พร้อมกับจัดประกวดภาพถ่ายชิงเงินรางวัลกว่าแสนบาทโอ้ยสวย
โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์และหนังสือนิยายหลายต่อหลายเรื่องค่ะ
เพื่อให้ทุกคนนั้นร่วมผจญภัยในดินแดนสุดแสนมหัศจรรย์นี้
ด้วยตาด้วยมือที่สัมผัสได้จริงนี่แหละค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านฮอบบิท ปราสาทตีลังกา ถ้ำมังกร แคนดี้เฮาส์ ตูนคา
แล้วก็ยังมีโลกแห่งจินตนาการอื่นอีกมากมายรอให้คุณร่วมผจญภัยด้วย
กิจกรรมแรกก็คือการจัดประกวดภาพถ่ายในหัวข้อ
คว้ากล้องท่องโฟโตเปีย
โดยขอเชิญลูกค้าทุกท่านที่มาเที่ยวชมโฟโตเปีย
ร่วมกันส่งภาพเข้าประกวดชิงเงินรางวัล
และรางวัลต่างรวมมูลค่ากว่าแสนบาท
โดยมีพัฒน์ฉัดบริรักษ์ดารานักแสดงที่ชื่นชอบการถ่ายรูป

โดยส่งภาพถ่ายได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ถูกต้องนะครับสำหรับกิจกรรมที่สองนะครับ
นั่นก็คือการมอบเงินสนับสนุนนะฮะ
แก่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตนะครับจังหวัดปฐุมธานี
ผ่านการประมูลภาพถ่ายของคุณพัฒน์ฉัดบริรักษ์นะครับ
ซึ่งได้มาเที่ยวที่โฟโตเปียแห่งนี้เนี่ยนะครับ
และได้บันทึกภาพความสวยงามนะฮะความสนุกสนานนะครับ

โดยได้คัดเลือกภาพเพื่อนำออกประมูลผ่านทางโซเชียล
จำนวนสามภาพด้วยกันคุณผู้ชมครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก
กิจกรรมนี้นะครับนอกจากผู้ประมูลนะครับ

เพื่อมอบเป็นความสุขแก่เด็กที่บ้านเด็กอ่อนรังสิต
โดยรายละเอียดนะครับทั้งสองกิจกรรมนั้น
ถูกต้องค่ะสามารถที่จะไปเที่ยวชมโฟโตเปียดินแดนมหัศจรรย์แห่งจินตนาการ
ก็ตั้งแต่เวลา สิบ โมงถึง ห้า โมงเย็น
ส่วนวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์วันหยุดนะคะตะเริก
ก็จะเปิดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง หนึ่งทุ่ม

เห็นไหมเนี่ยมีของเล่นใหม่อะไรใหม่ต้องลองไปเล่นดู

สมัยเด็กฉันเคยไปแบบว่าแข่งขันตอบคำถาม

ช่วงหน้าช่วงหน้ามีอะไร
เงินในบัญชีน้องวันใหม่มีตั้ง สิบ ล้านจริงหรือเปล่า เขาทำงานนะเขาทำงานตั้งหลายรายงานนะมี

ยูมีอยู่สามสิบผมสามสิบบาทหยอดกระปุก ต้องให้มาอยู่ทำงานเหมือน ใส่ไว้ให้ลูกไว้เนาะ

โอเคครับเดี๋ยวกลับมาครับ สนับสนุนโดยAll New Innova Crysta ไห ว ไหม
ครับไอใหญ่เลย ไหวนะ ฮะ อะไรไอ อะไร จะบ้าเหรอเธอ นั่นนะ ข่าว นี้เลยเคลียร์ข้อสงสัยที่บอกว่า โอเคเคลียร์หน่อย ฮะเงินใน บัญชี

คุณบอยปกรณ์ก็ออกมาอัปเดตถึงเรื่องนี้
ว่าที่มีข่าวออกมาว่าเราฝากเงินให้น้องถึงสิบล้านนั่นน่ะ
คุณบอยบอกว่าไม่จริงไม่ถึงขนาดนั้น
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีงานที่วันใหม่เขาไปทำมาก็

เราก็เอาเงินใส่บัญชีให้เขาไว้เป็นเงินของเขาเอง
โตมาเขาก็จะได้ภูมิใจว่าเนี่ยเขาสามารถทำงาน
มีเงินเป็นของเขาเองได้เขาหามาเอง
แล้วก็เก็บเป็นทุนการศึกษาส่วนตัวของเขาเอาไว้ด้วย

แต่เขาอาจจะยังไม่รู้เรื่องหรอกแล้วก็คงไม่รู้ว่า
มันมีเงินเก็บของเขาเนี่ยมันมีอยู่เยอะขนาดไหน

ที่มีข่าวออกมาว่าเป็นป๊าฝากเงินให้น้อง
อยากจะบอกว่าเงินที่ฝากไปมาจากงานของน้อง
ส่วนเรื่องว่า สิบ ล้านนั่นไม่น่าจะใช่

ก็คือมีถามว่ามีเงินเก็บของน้องไหมมี

แต่ว่าก็เป็นเงินที่ทางครอบครัวของเขาเนี่ย

นะฮะและตัวน้องเองก็เคยมีการถ่ายแบบถ่ายโฆษณาด้วย

ก็เป็นเงินส่วนหนึ่งที่เก็บเอาไว้ใช้ในอนาคตนะครับ

นั่นน่ะนั่นน่ะ

ไม่ใช่ อะไรคือจูบไม่จบคะ

แล้วพี่บอกจูบไม่จบตกใจหมดเอ๊ะจูบไม่จบยังไง

ของชีวิตรักกันเลยทีเดียวนะคะกับหนุ่มวง

ก็ต่างที่จะแฮปปี้กันแล้วนะตอนนี้นะ
นี่น้องคนนี้นะมีแฟนสวยตลอด

อ๋อคุณเนมใช่ไหมคุณสิคุณสิ
ความ มรสุมความรักก็ผ่านพ้นไปแล้ว

ก็ล่าสุดก็ไปเที่ยวทริปที่ญี่ปุ่นกันนะฮะ
ก็เลยต้องไปถามเลยว่าตกลงเป็นยังไงบ้าง
ประทับใจอะไรขนาดไหนไงล่ะจ๊ะ
เขาก็บอกว่าอ๋อก็ยังไม่มีอะไรนะครับ

ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็จะไม่ค่อยลงรูปอะไรเยอะ
มันก็ประทับใจก็มี โมเมนต์ดี

มันมีอุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายระหว่างเราสองคน
ตอนนี้มันก็ผ่านไปแล้วเมฆหมอกมันก็เริ่มโล่งสบายเลยทีเดียว

เข้าใจว่าเขาเข้าใจเรามากขึ้นใช่ป่ะ
ครับครับเราก็อยู่กันอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว

เขาบอกมีทะเลาะกันบ้างอยู่ปกติกันบ้าง
เดี๋ยวดีกันบ้างทะเลาะกันบ้างไม่ดีกันบ้างอะไรนู่นนี่นะ

สำหรับคุณเพชรจ้านะฮะจะแต่งตัววิธีจีนก่อนนะครับ
แล้วก็จะจดทะเบียนสมรสในวันนั้นเลยคือวันที่ สิบเก้ามกรานะครับ
แต่งแบบยกน้ำชาจีนนะครับ
แล้วก็แต่งงานเลี้ยงฉลองจริงอีกทีในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่แชงกรีล่า
พอถามคุณเพชจ้าบอกว่าหมดไปเยอะไหมคราวนี้

แค่แบบว่าชีวิตประจำวันของผมกับแฟนจัดปาร์ตี้ใหญ่มาตลอด
เชื่อว่าลูกค้าสายปาร์ตี้ของเรานั้นน่าจะเต็มงานแน่นอน
เชิญแขกเยอะมากอะ

ผมชอบมากงานแต่งงานต้องไปกินซะหน่อย หน้าด้านเนาะ เขาบอกอร่อย

โอเค วันจันทร์ โอ้ยนรก